เรื่องเขามีคนไปถ่ายคลิปคู่อริสองสถาบันมีเรื่องกัน
ฝ่ายหนึ่งมีมีดนะเอามีดไล่ไปฟันอีกกลุ่มหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์
พอไปถึงตัวเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาเอาปืนออกมาขู่กลับ
ฝั่งมีมีดวิ่งถอยกลับมาเพราะเขามีปืน

โอ้โหนี่ฮะ
เขาให้มาเรียนดันมาตีกัน
ได้ยินไหมได้ยินไหมออกมาดิเก๋าเหรอ
เออคือคือกลุ่มแรกที่วิ่งไปเสื้อขาวกางเกงดำเนี่ย

แล้วสักพักหนึ่งดิฉันให้หนึ่งนาทีเท่านั้นแหละค่ะ
วิ่งกรูกลับมากันแทบไม่ทันวิ่งหลบเข้าบ้านชาวบ้านแถวนั้น ตะโกนมีปืน
ชาวบ้านเขาก็ถ่ายรูปเอาไว้คือนี่มันกลางถนนในซอยชุมชนนะฮะ
แม่วิ่งกรูเข้าไปไปทำร้ายกันนะก็แค่สาเหตุคือแค่ต่างสถาบันนะครับ
จากนั้นไม่นานไอ้กลุ่มที่ถือมีดดาบไปวิ่งกลับมาแทบไม่ทันเลย
เพราะว่าไปเจอเขาอีกฝั่งหนึ่งเขามีปืนไง
เนี่ยถือแบบโจ้งเลยค่ะ เดินเข้าไปถาม
ออกมาดิเก๋าเหรอ นะชาว้ บ้านเขาบอกว่าพอพอพอพอแล้วมันก็แล้วเขาก็ถอยกลับไปนะฮะโอ ย
ผู้โพสต์เนี่ยก็เป็นชายหนุ่มเขาเขียนข้อความว่า
ดีนะสมัยนั้นเราตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือเลยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
แต่อยากจะบอกน้องว่านั่นมันบีบีกันบวกได้เลย
มีความรู้ บีบีกันเนี่ยมันคือมันคือปืนปืนปืนปลอมอะ ที่เขาเอาไว้เล่น เออเออนั่นแหละ
เป็นแบบปืนบีบีกันแต่ว่ามันไม่ได้มีกระสุนที่แบบยิงคนตายนะคะแต่ว่าหลายคนก็จะใช้ปืนบีบีกันออกมา
ในการป้องกันตัวขู่หรืออะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อย่างไรก็ตามก็ต้องเตือนไว้แหละคุณผู้ชมนะให้ไปเรียนนะครับน้องนักเรียนนักศึกษานะครับ
แล้วพ่อแม่คุณทำยังไงอนาคตคุณจะไปยังไงต่อ
ถ้าเกิดว่าคุณกลายเป็นฆาตกรฆ่าคนตายคุณก็เรียนไม่จบไม่มีงานทำ
พ่อแม่ก็ผิดหวังแล้วก็เสียใจมากนะฮะ
รวมถึงแม้จะเป็นปืนบีบีกันอย่าไปบวกกับเขาเลย
อย่าเถอะครับ อย่าไปบวกกับเขา
อย่าไปบุกไม่คุ้มไม่คุ้ม ถอยเถอะ